มีกรณีที่พบศพแรงงานต่างด้าวเสียชีวิตในไร่อ้อยที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ตอนนี้ตำรวจก็พยายามรวบรวมข้อมูลหลักฐานอยู่นะคะว่าผู้เสียชีวิตรายนี้เป็นใครนะคะรวมไปถึงข้อมูลพยานแวดล้อมอื่นๆด้วยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะพันตำรวจโทก้องเกียรติดังกิติกุลรองผู้กำกับการสารวัตรสอบสวนพร้อมกับตำรวจชุครับดสืบ
ไปให้ผู้นำชุมชนในท้องถิ่นแล้วก็นายจ้างตามไร่อ้อยในพื้นที่หมู่สิบหก
ตำบลพังตรุอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีตรวจสอบดูว่า
ใครจะพอรู้จักหน้าตารูปภัณฑ์สันธารของผู้ตายหรือเปล่า
ว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะหลังจากที่ได้หลักฐานจากสภาพศพของผู้ตาย
ที่คาดว่าน่าจะมีอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีสวมใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงขาสั้นลายดอก
บริเวณหน้าอกและแขนเนี่ยก็มีรอยสักด้วยมีร่องรอยบริเวณกระโหลกศีรษะ
ร่องรอยลักษณะถูกตีด้วยของแข็งจนกระโหลกแตกยุบนะคะ
ส่วนบริเวณลำคอและข้อมือทั้งสองข้างก็มีร่องรอยถูกรัดด้วยเชือก
โดยในที่เกิดเหตุนั้นไม่พบร่องรอยการต่อสู้ซึ่งในศพก็ไม่ได้มีเอกสารระบุชื่อสกุล
จึงไม่ทราบว่าผู้ตายนั้นเป็นใครนะคะขณะเดียวกันตำรวจก็เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ
เพื่อเก็บหลักฐานแวดล้อมเพิ่มเติมด้วยก่อนจะไปสำรวจกล้องวงจรปิดบริเวณสามแยกตลาดบ้านหัววัง
ซึ่งเป็นหอประชุมของหมู่บ้าน พบว่าในจุดนั้นนะคะ สามารถมองเห็นรถที่สัญจรผ่านเส้นทางเขตติดต่อระหว่างจังหวัดสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีได้
ก็เลยไล่ตรวจสอบดูเพื่อที่จะเร่งติดตามหาบุคคลที่คาดว่าน่าจะเป็นคนลงมือทำร้ายผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
แล้วก็จะติดตามข้อมูลมาดำเนินคดีได้ เบื้องต้นตำรวจคาดว่าอาจจะเป็นแรงงานต่างด้าวนะคะ
ที่ก่อเหตุลงมือครั้งนี้หลังจากได้เบาะแสจากผู้หญิงสัญชาติเมียนมาคนหนึ่ง
คือนางแมวอายุสามสิบห้าปีบอกกับตำรวจบอกว่าเคยเห็นหน้าผู้ตายแล้วล่ะ
เป็นคนกะเรียงอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
อันนี้ข้อมูลส่วนนี้ได้มาตำรวจเองก็ยังไม่ปักใจเชื่อ
แต่ก็ไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะ
ก็จะต้องรอผลการชนสูตรศพจากสถาบันนิติเวศ
เพื่อยืนยันถึงสาเหตุการตายก่อนแล้วก็จะได้มาประกอบสำนวนคดีด้วย
สำหรับศพหนุ่มนิรนามรายนี้นะครับก็ถูกพบอยู่ในไร่อ้อยนะครับ
พื้นที่หมู่สิบหกตำบลพังตรุอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
โดยมีนายนิรันดิพันธ์ศรีช่างไฟฟ้าเป็นคนไปพบศพผู้ตายเป็นคนแรก
โดยนายนิรันดิ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเย็นของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม
หลังจากเสร็จงานจากการรับจ้างเดินสายไฟในงานแสดงแสงสีเสียง
ยุทธหัสถีสมเด็จพระนเรศวรได้ขับรถกระบะมากับลูกน้อง
ตามถนนเรียบริมคลองชมประธานสายพนมทวนกำแพงแสนบ้านบ่อระแหง
เพื่อจะวางกับดักนกในพงยากข้างไร่อ้อย
ซึ่งพื้นที่นี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่เปลี่ยวแล้วก็ไม่มีบ้านของผู้คน

สังเกตเห็นร่างของผู้ชายนอนหงายหายใจรวยรินได้รับบาดเจ็บ
จึงรีบแจ้งตำรวจให้เข้าไปตรวจสอบ
แต่เมื่อตำรวจเดินทางไปถึงจุดที่พบศพ
ปรากฏว่าชายคนดังกล่าวได้สิ้นใจเสียชีวิตแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของรอยสักที่หน้าอกนะ
ก็บอกว่าอาจจะเป็นภาษาต่างชาตินะครับ
ภาษากะเหลี่ยงหรือว่าภาษากัมพูชาอะไรเนี่ยนะครับ
ก็ต้องรอตรวจสอบกันต่อไปสำหรับศพปริศนารายนี้นะครับ